มีเหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้นที่ลบบุรีนะครับ
กลางงานแห่นาคเลยนะฮะปรากฏว่ามีมือปืน
ซึ่งจริงก็เป็นญาติของคนที่แห่นาคกันนั่นแหละฮะ

กราดยิงครับจนกระทั่งมีคนเสียชีวิตหนึ่ง
คนบาดเจ็บสามคาดว่าเป็นปมแค้นฝังหุ่นนะ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้มีคลิปเหตุการณ์ให้ได้เห็นแล้วนะครับ

ระวังระวังลบลบลบลบลบลบ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่ทีมข่าวเราเพิ่งได้มาเลยนะฮะ
ปล่อยทั้งเสียงปืนเสียงกรีดร้อง
แต่ตอนต้นคลิปยังเห็นคนรำอยู่เลยนะ

จังหวะนั้นคือเขากำลังคือเหมือนกับว่าหยุดขบวน
และผู้ตายนี่แหละฮะเป็นคนที่เต้นรำอยู่ด้านหน้า
และมือปืนเดินอ้อมหลังไปแล้วก็จ่อยิงจนเสียชีวิตนะฮะ
เสียงปืนชุดแรกสี่นัดนะครับตามด้วยเสียงกรีดร้องของชาวบ้านนะฮะ
จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะที่ทางลอดอุโมงรถไฟ
หมู่ห้าตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคม
จังหวัดลบบุรีกลางงานแห่นาคเมื่อวานนี้นะครับ
ทำให้คนเสียชีวิตก็คือนายนิเวศบุญเกิดอายุ สี่สิบสาม ปี
ส่วนอีกสามคนบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็คือนายวุฒิบุญเกิดอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นพี่ชายของผู้ตาย
แล้วก็ยังมีชาวบ้านอีกสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่เลย

วัดโคกสำรานซึ่งห่างจากบ้านกับที่จากวัดกับบ้านแค่หนึ่งกิโลนะ
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุมีการหยุดขบวนแห่
เพื่อให้แตรวงแล้วก็นางรำได้สนุกสนาน

คนก่อเหตุก็คือนายสิริพงศ์
หรือว่าบุญส่งพงพันธ์อายุห้าสิบสองปี

ปรีเข้ามาจ่อยิงผู้ตายคือนายนิเวศในระยะเผาขน
ท่ามกลางผู้ร่วมงานที่แตกตื่นส่งเสียงกรีดร้อง
จากนั้นนะครับนายวุฒิพี่ชายของคนตาย
กระโดดเข้าแย่งปืนแต่ก็พลาดนะฮะ
ถูกยิงที่แขนก่อนกระสุนจะไปถูกชาวบ้านอีกสองคน
กลายเป็นมีผู้บาดเจ็บอีกสามคนเนี่ยนะครับ
แล้วผู้ก่อเหตุคือนายสิริพงศ์ก็วิ่งหนี
ทางเจ้าภาพก็นำหน้าเข้าสู่โบสถ์ของวัดโคกสำรานก่อน

ล่าสุดสอบสวนทราบว่าช่วงกินเลี้ยงงานบวช
ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุก็ยังดื่มกินกันปกติ
กระทั่งบ่ายโมงได้มีการแห่นาคออกจากบ้าน

นายนิเวศผู้ตายก็ร่วมรำแห่นาคต้นขบวนด้วย

นำรถกระบะมาที่ทางรอดทางรถไฟ

อ้าวกลายเป็นว่าลงมือก่อเหตุและขับรถหลบหนีไป

มันมีเหตุน่าจะเกิดขึ้นตอนที่ดื่มกินกัน

แล้วก็ต้องย้อนไปถึงเหตุแค้นเก่าด้วย
ตำรวจรวบรวมพยาหลักฐานขอสารออกหมายจับก่อนนะครับ
มีรายงานล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

ตำรวจก็เร่งสอบสวนนะครับ
ส่วนภรรยาผู้ตายที่เดินทางมารับศพสามี
เปิดเผยเรื่องราวที่น่าจะเป็น จุดที่ทำให้เกิดเหตุนี้

ปีก่อนฮะปมแค้นฝังลึกนะครับ
คือสามีคนตายกับผู้ก่อเหตุเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

ผู้ก่อเหตุได้เข้ามาที่บ้านมาพูดคุยกัน

มีปากเสียงและชกต่อยกันครั้งนั้น
พอตกดึกผู้ก่อเหตุก็มาทุบรถสามีกระจกแตก
ทีนี้ก็เลยไปแจ้งความเรียกค่าเสียหายกัน สองหมื่นห้าพัน บาท
หลังขึ้นโรงพักกันแล้วก็ไม่เคยเจอหน้ากัน

จนกระทั่งมาเจอกันในงานแห่นาคนี่แหละฮะ
ดงว่าห่างหายกันไปสองปี
นี่ขนาดเป็นญาติกันก็ยังแค้นฝังหุ่นอยู่นะ ใช่นะครับ เรื่องถึงในบ้าน พอไปหาเรื่องถึงในบ้านเสร็จแล้วก็ คุยไม่จบเคลียร์ไม่จบก็ได้ชกต่อยกันได้หมาดมาบาดหมางกันแล้วประมาณ คือว่าประมาณช่วงตีหนึ่งเที่ยงคืน
กับตีหนึ่ง ผู้ก่อเหตุน่ะแต่หลังจากที่ว่าขึ้นโรงพักเมื่อสองปีกับสองปีที่แล้วก็ไม่เคยเจอหน้าไม่เคยอะไรกันอีกเลยมาเจอกันอีก